หน้าฝนหลายคนก็อยากจะมาเที่ยวธรรมชาติชมต้นไม้ลำทานแบบนี้มากางเต็นท์ก็ได้นะคะ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องฝนและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานแล้วนะคะ
วันนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะวันนี้
เตือนใครที่อยู่แถบแถบตะวันตกของประเทศคือนับตั้งแต่แม่ห้องศรไล่ลงไปนะคะ
จนถึงนราธิวาสนู่นเลยนะคะเพราะว่ามีปัจจัยก็คือลมค่ะ
ลมมาจากทางด้านสองด้านเลยนะคะดูกันจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าปื้นสีเขียวเนี่ยปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนนะคะไล่ลงมาถึงตอนล่างโดยเฉพาะตอนล่างแถบภาคใต้
ฝั่งอันดามันจะมีฝนเยอะเลยนะคะถ้าหากดูแผนที่อากาศคือเส้นความกดอากาศเท่าที่เราเคยดูเนี่ยนะคะ
วันนี้นี่คือไม่ได้มีปกคลุมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีร่องความกดอากาศที่จะบ่งบอกว่าจุดนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่มีความร้อนแต่ว่ารักษณะนี้คือลักษณะของลมค่ะ
ลมมันจะหมัดหมุนมาปะทะกันเป็นลมพัดสอดระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือด้านนี้นะคะ
เป็นลมประจำฤดูเป็นมรสุมประจำฤดูที่ทำให้เกิดฝนพัดมา
และยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะจากทางด้านจีนนะคะ
แผลลงมาปกคลุมคือลมตีเข้ามาหาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยมีฝนตกมากขึ้นโดยเฉพาะด้านรับลมคือด้านตะวันตกนี่แหละนะคะ
เรามาดูช่วงเวลากันบ้างจากโมเดลจำลองอากาศนี้นะคะ
พื้นที่ที่จะมีสีฟ้าฟ้านี่คือจะมีโอกาสเกิดฝน
เช้าเช้าแบบนี้ไม่มีเพราะกลางคืนตกลงมาแล้วค่ะจะมีฝนตกอีกทีก็เริ่มตั้งแต่เที่ยง
ไปถึงบ่ายถึงเย็นถึงค่ำเลยนะคะนี่คือช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมง
เริ่มมีฝนตกแถวภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครเล็กน้อยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แต่นี่คือประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า
พื้นที่สีแดงมากเท่าไหร่ก็คือยิ่งจะมีฝนตกมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือเลยนะคะระวังเรื่องของฝนตกหนัก
อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าฝนตกสะสม
ก็อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากกันด้วยส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่จะได้รับคลื่นลมพัดมาอย่างแรง
โดยเฉพาะแถบภูเก็ตกระบี่พังงานะคะแต่ว่าภาพรวมแล้วนะคะ
ก็ต้องยกให้พื้นที่แถบตะวันตกของประเทศมีฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
สำหรับภูมิภาคอื่นค่ะมีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ
บางพื้นที่ตกเบาบางพื้นที่ตกหนักนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัย
นั่นก็คือความร้อนความชื้นนะคะแล้วก็ลมที่จะพัดมาค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะวันนี้ขอพูดถึงหน่อยเพราะว่ามีโอกาสได้รับฝนฟ้าขนองมากขึ้น
เราก็เตือนคุณผู้ชมให้ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
วันนี้มีโอกาสเกิดฝนช่วงบ่ายเช่นกันนับตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ
รวมไปถึงในช่วงเย็นด้วยอย่างไรก็ตามดูแลรักษาความปลอดภัย
แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะส่วนใครที่มีโปรแกรมว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
มัดระวังสังเกตน้ำค่ะถ้าหากว่าน้ำเนี่ยเริ่มขุ่นเปลี่ยนสี
แปลว่าถ้าจะไม่ดีอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากด้วยอันนี้เตือนกัน
หรือว่าถ้าจะงดช่วงนี้ไปก่อนก็น่าจะดีกว่านะคะ
ดิฉันขอไปดูสองหนุ่มนั่นก่อน

ถ้าไม่ดีน้ำป่ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ